ที่ชนบุรีก็มีเหตุรถชนเหมือนกันนะคะแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุ
แต่เป็นความตั้งใจของคนขับเลยแหละค่ะเสพยาบ้ามาค่ะ
แล้วไปเจอจุดตรวจสกัดยาเสพติดโอ้ทำยังไงล่ะ
เพิ่งเสพมาเลยก็กลัวค่ะแหกด่านไปชนรถชาวบ้านชาวช่องเข้าไปสี่คัน
รถตัวเองก็พังยับเยินรอบคันเลยนะคะ
ตำรวจก็ต้องคุมตัวนายเอกชัยพรศรีมากวัยสามสิบสองปีคนนี้ค่ะ
เพราะว่าเขาขับรถแหกด่านแล้วก็ชนรถชาวบ้านไปหลายต่อหลายคัน
ที่จุดตรวจจุดสกัดยาเสพติดถนนสายแหลมชะบังมาบเอียง
่งหน้าเข้าแหลมชะบังในอำเภอศรีราชานะคะ
จุดตรวจเองก็กระจัดกระจายไม่แพ้กันค่ะเพราะว่าแหกไม่สนใจใครเลย
ถามว่าทำแบบนี้ทำไมแหกด่านทำไม
นายเอกชัยก็ยอมรับแต่โดยดีคอตกเลยค่ะบอกว่า
เสพยาบ้ามาครับแล้วก็กลัวเจอด่านก็กลัวว่าจะโดนจับก็เลย
กด่านก็เลยละกันแล้วทำไมคิดว่าแหกด่านจะไม่โดนจับ
กด่านไม่พอไปชนรถชาวบ้านชาวช่องเขาพังเสียหายไปหมดเลยอะค่ะ
ทีนี้ไปถามหนึ่งในผู้เสียหายในจางโหเว่ย
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเขาก็จอดรถอยู่หน้าจุดตรวจนะคะ
อยู่ก็มีรถคันนี้พุ่งมาจากไหนไม่รู้ชนเขาแบบไม่ทันตั้งตัวเลย

ศพอยู่ที่นี่อะเพราะว่าตำรวจพี่ตำรวจจะตั้งที่นู่นอะ
แล้วก็จบรอรอเดี๋ยวรถข้างหลังตรงไป
พูด รถชมผมเลยครับชมรถผมผมเลยครับ
ครับ คือคนเขาหนีแหกด่านใช่ไหมครับ
ว่าครับผมไม่ชัวร์เพราะว่าผมสองรออยู่ที่นี่อยู่
แต่อยู่ดีๆล็อกข้างหลังล็อกมาจากข้างหลังแล้วชมชมของเราเลย
คุณผู้ชมคือคนอื่นเขาก็ได้รับความเดือดร้อนไปด้วยนะคะ